คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตำรวจทางหลวง
ไปพบเจอกับรถคันสีดำคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทาง
ตำรวจมีความสงสัยก็เลยจะเรียกตรวจ
ปรากฏว่ารถคันสีดำคันนี้ขับหลบหนี
จนกระทั่งตำรวจทางหลวงต้องขับไล่ล่าขับตามไป
ไปจอดเทียบกับรถดำ

จอดตด
ตด

จอด
ขอโทษที อันนี้ไม่ได้กินแล้วพี่อร่อยครับ

รู้ บุหรี่ไฟฟ้าอีก บุหรี่ไฟฟ้าอีก ลงมานี่ ลงมานี่
โอ้

ลอยขามป้อมตำรวจทางหลวงนะฮะ

เพราะว่าพบรถเก๋งสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้านหลัง
จอดอยู่ข้างบนสะพานถนนกาญจนาพิเศษ

ก็เลยจอดเทียบเพื่อเข้าตรวจนะฮะ

ตำรวจทางหลวงคือสิบตำรวจเอกเศรษฐการ

คนขับบอกว่ามาดูปลาตรงนี้
แต่ตำรวจบอกจุดนี้ไม่ใช่จุดจอดรถ

ตำรวจตรวจภายในรถพบขวดเบียร์แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้า
ทีนี้ก็เลยมีความพยายามในการที่จะตรวจต่อ

ปรากฏว่าคนขับรถดำขับรถเร่งเครื่องหนี

ขี่ไล่ล่าอย่างกระชั้นชิดจนถึงช่วงขึ้นสะพาน
คุณผู้ชมอยู่รถเก่งคันนี้ทำอะไร
ให้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะฮะ
โอ้ยเนี่ยค่ะ

นี่ฮะจะได้ยินเสียงชนนิดนึง

หลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบไป
เหมือนกล้องติดหมวกตำรวจเนี่ย

แล้วทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจ

แล้วหัวฟาดกับราวสะพานข้าง

เพราะสมองไหลแล้วก็ศีรษะแตกนะฮะ
ตำรวจเอกเศรษฐการลอยขามป้อมตำรวจทางหลวง
ที่ไล่ล่าคนขับรถสีดำไป
จนกระทั่งคนขับรถสีดำเนี่ย
เบี่ยงซ้ายมาชนรถตำรวจทางหลวง
เป็นเหตุให้สิบตำรวจเอกเศรษฐการ

คุณผู้ชมฮะพอมีการชนแล้วนะ
รถสีดำจอดทิ้งไว้เหมือนกัน
จอดทิ้งไว้แล้วคนขับหลบหนีไป

คนขับรถสีดำใส่เสื้อสีดำวิ่งหนีจากรถ
ทิ้งรถคันนี้เอาไว้ทะเบียนแปดกไก่ทพ
เท่าเก้าหกสี่แปดเอาไว้ตรงจุดใกล้กับมอเตอร์ไซค์
ของตำรวจทางหลวงและศพของตำรวจทางหลวง
คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุสะเทือนใจจริงนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสี่โมงครึ่งเมื่อวานนี้
ตอนเย็นนะคะแล้วหลังจากนั้นคนขับหายไปเลยนะ
แล้วมาเหมือนกับมามอบตัวอีกทีตอนค่ำเลย
ใช่ณจุดเกิดเหตุตำรวจตรวจสอบในรถนะฮะ
ก็พบขวดเบียร์และอุปกรณ์ยิงปลา

ที่สิบตำรวจเอกเศรษฐการก็พบอยู่เหมือนกันนะครับ
ทีนี้ฮะหลายคนตามคดีนี้
บอกโอ้โหทำไมชนตำรวจหนีอะไร
ชนตำรวจจนตำรวจทางหลวงตายต้องตามจับกลุ่มให้ได้
ต่อมาคนขับรถคันก่อเหตุนะฮะคือนายกิติทัศน์
เข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจทางหลวงสองรามอินทานะครับ
โดยนายกิติทัศน์เป็นครูสอนขับรถยนต์

อ้างว่าเขาจอดรถริมถนนเพราะจะตกปลา
พอมีตำรวจมาไล่ซึ่งหมายถึงสิบตำรวจเอกเศรษฐการ
มาไล่ไม่ให้จอดและจะขอตรวจค้นรถ

เพราะในรถมีขวดเบียร์แล้วก็มีบุหรี่ไฟฟ้าอยู่

ส่วนที่ขับหนีแล้วก็ชนตำรวจเพราะตอนนั้นตกใจ
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อคำให้การทั้งหมดนะครับ
มีการนำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
และสารเสพติดในร่างกายปรากฏว่าไม่พบ
คุณผู้ชมฮะควบคุมตัวอยู่นาน
ชุดสืบสวนคุมตัวอยู่แล้วก็ต้องส่งให้ใครฮะ
ส่งให้รองภูมิกับการสถานีตำรวจ

ปรากฏว่าตอนจะพาไปส่งตัว

มีญาติมีครอบครัวแล้วก็เพื่อนของสิบตำรวจเอกเศรษฐการ
ฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่เข้ามาชกนายกิติทัศน์
และตะโกนด่าแล้วบอกว่ารู้ไหม

คุณผู้ชมดูจังหวะนี้หน่อยนะฮะ

โอ้โหเนี่ยประโยคสุดท้ายเขาจะแต่งงานอยู่แล้วนะ
นั่นแสดงว่าคนตายใกล้จะมีชีวิตที่มีความสุข

แล้วนี่คือตำรวจต้องเอาตัวของผู้ก่อเหตุ

แล้วก็เหมือนกับเคลียร์กับทางญาติทางเพื่อนของตำรวจที่ตายค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีภาพนะการเอาตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ย

เพื่อไปขึ้นรถแล้วก็นำส่งตัวต่อไป
แล้วเนี่ยตอนที่ออกมารอบนี้รอบสอง
ตัวผู้ก่อเหตุมีการยกมือไหว้ด้วย

ให้ทางตำรวจในพื้นที่คือสพลำลูกกาควบคุมตัวเอาไว้

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบรถจักรยานยนต์
ของสิบตำรวจเอกเศรษฐการ

ตำรวจนำตัวออกมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง

โดยพันธ์ตำรวจเอกขวัญชัยบุญเพชรภูมิกับการ

วันนี้ตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
ยังไม่มีการแจ้งข้อหาเนื่องจากไม่สามารถสรุปได้ว่า

อ้างว่าเกิดความกลัวตำรวจที่ขับขี่รถไล่ตาม
ได้ขับรถหนีและระหว่างขับรถหนี
จังหวะที่เกิดเหตุหักรถมาชน
คือไม่เห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจตามอยู่
แล้วก็ลงมาจากรถโดยอ้างว่าเกิดความกลัว
ก็เลยเดินลงไปทางด้านล่างของสะพานนะครับ
ฟังเสียงภูมิกับการสพลำลูกกานะฮะ
แล้วไม่เห็น ไม่เห็นก็คือชนตำรวจแล้ว นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะ
ทางด้านของตำรวจก็ต้องสืบคดีกันต่อนะครับ

เพราะว่าตำรวจทางหลวงนายนี้นะฮะ
สิบตำรวจเอกเศรษฐกาเป็นตำรวจน้ำดีด้วย

บอกว่าเขาจะแต่งงานอยู่แล้วแล้วก็ไปชกผู้ก่อเหตุ
คุณผู้ชมคะแฟนสาวของสิบตำรวจเอกเศรษฐการ
แล้วเดี๋ยวให้ดูสเตตัสนี่ค่ะภาพนี้

โอ้โห ข้อความในสเตตัสนะ
บอกว่าภาพนี้เป็นภาพสุดท้ายที่เราถ่ายด้วยกัน
แล้วก็เป็นการเจอหน้ากันครั้งสุดท้าย
เธอยังจำได้ภาพนี้พี่บอกว่า
พี่อ้วนพี่ไม่หล่อ

แต่พี่ยังหล่อสำหรับเอฟเสมอ

ขอให้พี่ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์
ไปสู่พบภูมิที่ดีมันคงถึงเวลาพัก
พี่ไม่ต้องห่วงขอบคุณที่อยู่ข้างกันเสมอ

มันไม่ควรเกิดเรื่องแบบนี้กับพี่เลยจริง
นะครับแฟนสาวที่กำลังจะแต่งงานกันนะฮะ

ส่วนอย่างที่บอกว่าสิบตำรวจเอกเศรษฐการ

ก็เคยมีสิ่งที่ได้รับการชื่นชมมากมายนะครับ

ทั้งในโพสต์ของสิบตำรวจเอกเศรษฐการเอง
แล้วก็การที่หลายคนได้รับทราบข่าวการเสียชีวิต

ก็เอาเรื่องราวเก่ามาโพสต์เอาไว้
คุณผู้ชมคะคลิปนี้เนี่ยนะเป็นเหตุการณ์ที่คนที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย

แล้วคนที่ขับรถเนี่ยคือสิบตำรวจเอกเศรษฐการค่ะ
นี่เป็นวันที่สิบหกกันยานะคะ
คนไทยที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ถ่ายคลิปเอาไว้ว่าตอนนั้นเนี่ย
ตำรวจเอกเศรษฐการขับรถพาไปส่งที่สนามบิน

ก็เลยมาขอความช่วยเหลือที่ด่านทัพช้างสองตรงนี้

ดูสิพาพาไปแล้วเดี๋ยวฟังเสียงในคลิปหน่อย
เขาบอกอีกห้านาทีเกรดจะปิดอยู่แล้ว

อันนี้คือการบริการประชาชนอย่างหนึ่งเลย

ทางไปสารัก แล้วเวลาแบบ ประมาณ ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับแต่ต้องทำให้ทันยังไม่เช็คอินเลยอะไรเงี้ย อีกสิบนาที gate ปิด อีกห้านาที gate ปิดละ ถึงถึงที่กิโลเดียว
แล้วคุณตำรวจคนนี้ก็โทรไปที่สนามบินบอกให้ช่วยช่วยเข้า
ด้วยครับ ผมรู้สึกภูมิใจตรงนี้มากเลย ดูนะครับฝนตก โอ้ย
คนที่นั่งข้างหลังก็บอกผมภูมิใจตรงนี้ด้วยเลย
แล้วคิดดูสิท้ายที่สุดคือคือ

สุดท้ายไปส่งผู้ชายคนนี้ขึ้นเครื่องได้ทัน

เขาจะตอบแทนด้วยเงินเล็กน้อย
คือขอบคุณจริงอยากมอบให้เป็นสินน้ำใจ
แต่ตำรวจน้ำดีนายนี้ไม่รับเงินค่ะ

ช่วยเหลือสุนัขหลงทางไปอยู่ในมอเตอร์เวย์
วันที่ ยี่สิบสาม เมษาปี หกห้า

สิบตำรวจเอกเศรษฐการก็ไปช่วยเหลือสุนัขสีดำสภาพหมดแรง

แล้วก็อุ้มไปขึ้นรถหน่วยกู้ภัย

แล้วก็เคยช่วยนำทางรถพยาบาลนะคะ

คนในโซเชียลมาชื่นชมเยอะมากเลยนะคะ

แล้วเรื่องนี้เนี่ยล่าสุดค่ะคุณผู้ชม
ทางสถาบันนิติเวศที่โรงพยาบาลตำรวจ
ก็มีทั้งญาติแล้วก็แฟนสาวเดี๋ยวพาคุณผู้ชมดูหน่อยนะคะ

ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของสิบตำรวจเอกเศรษฐการด้วย

มารอแล้วนะฮะเพราะวันนี้ต้องรับศพครับ
ค่ะก็เตรียมจะรับศพนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ญาติที่มาจากขอนแก่นเนี่ยก็ยังอยู่ในความเสียใจค่ะ
ไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
เราได้คุยกับสารวัตรใหญ่ของสถานีตำรวจทางหลวงสอง
กองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ซึ่งก็เป็นผู้บังคับบัญชาของสิบตำรวจเอกเศรษฐการโดยตรงนะคะ
ก็คือพันธุ์ตำรวจโทปรัชญา กรรมราชพิทักษ์ค่ะ
ท่านบอกว่าผู้ใต้บังคับบัญชานายนี้เนี่ยนะอายุ สามสิบสาม ปี
แล้วพบตรก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กำชับเลยแหละว่าต้องดูแลเรื่องสิทธิประโยชน์เรื่องสวัสดิการต่าง
แล้วก็พิจารณาเรื่องการปูนบำเน็ตด้วยนะคะ
ซึ่งสิบตำรวจเอกเศรษฐการเนี่ยในโรงพักถือว่าเป็นน้องเล็กอันดับสองค่ะ

พอเสร็จภารกิจของตัวเองเมื่อไหร่จะช่วยรุ่นพี่เสมอค่ะ
แล้วที่ผ่านมานะเคยปฏิบัติหน้าที่อันนี้คือแปลว่าได้รับความไว้วางใจมาก
ปฏิบัติหน้าที่ในการขับรถนำผบตรด้วยค่ะครับ

มีจิตใจดีครับมีอารมณ์ขันนะครับ
จะเป็นที่รักของพี่ๆในสถานีตลอดนะครับ

พอปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจปกติ
ก็จะมาช่วยงานสามีเสมอครับ
ไม่ว่าสมมติ หมดหน้าที่เวรประจำวันแล้วนะครับ
ผมมีภารกิจให้ไปสืบสวนช่วยติดตามคนร้ายตามหมายจับนะครับ

อันนี้ก็เป็นกรณีที่ร้ายแรงที่สุดแล้วนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าติดตามข่าวมาโดยตลอด
ก็คงอาจจะเคยเห็นข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อาจจะอำนวยการจราจรอยู่นะครับ
จอดรถดูรถที่เสียหรือรถอุบัติเหตุ
ทุกทุกคนรับทราบครับว่าเมื่อเมื่อออกปฏิบัติหน้าที่บนท้องถนนแล้ว
มันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ
หรือว่าเกิดการกระทำความผิดได้ตลอดเวลานะครับ
ผู้บังคับบัญชาบอกว่าผู้หมู่หนุ่มนะ

ผู้หมู่หนุ่มเป็นที่รักของพี่มีความขยันปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ภารกิจการนำขบวนของผู้บังคับบัญชา
เพราะเขาเป็นคนคล่องแคล่วขับขี่รถจักรยานยนต์ได้ดี
ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา
ขี่รถนำขบวนเสมอมานะครับ
และทีนี้ผู้บังคับบัญชาเพิ่งได้ทราบจากเพื่อนสนิทนะ
ว่าผู้หมู่หนุ่มมีแผนจะแต่งงานกับแฟนสาว
ในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้า
เออนะครับถ้าเชิญมาผู้บังคับบัญชาเนี่ย

แต่ก็มาประสบอุบัติเหตุซะก่อนนะฮะ
ตอนนี้เพื่อนตำรวจทุกนายก็เสียใจมากนะครับ
จริงเพิ่งจะกินข้าวกันมาด้วยกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

เพราะว่าช่วงนี้มีการแต่งตั้งโยกย้ายระดับสารวัตร
การเสียชีวิตของตำรวจหนุ่มนายนี้
ก็เป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันของตำรวจทางหลวงเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงเย็นวันนี้เนี่ยนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็จะเดินทางไป
เป็นประธานในพิธีรดน้ำศพของสิบตำรวจเอกเศรษฐการ
เพราะว่าจะมีการจัดพิธีขึ้นที่วัดตรีทศเทพ
ตอนนี้ญาติจากขอนแก่นก็เดินทางมาถึงแล้วด้วยนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
นายกิติทัศน์เนี่ยไปตรวจสอบประวัติดูนะ
เขาเคยมีคดีเมาแล้วขับตอนปีหกสิบ

แล้วตอนนี้คือเหมือนกับรอลงอาญาอยู่อะค่ะ
พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คิดว่าน่าจะกลัว
แล้วก็กลัวไงว่าถ้าเกิดว่าโดนคดีซ้ำโทษจะหนักกว่าเดิม
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ